บัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea
จากธนาคารกรุงเทพ
หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด
ใหม่ ให้เยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัส ดีค่ะ จ้า

ทำไมหนุ่มกัญชัยมันดูเปลี่ยนไป

ไม่วันนี้วันศุกร์คุณผู้ชมค่ะรถแน่น

ก็จะมาถึงเนี่ยนะสถานีเนี่ยก็น่าอยู่จะประมาณสักสี่โมงเย็น

แต่ว่าวันนี้ทำงานแบบว่าอัดรายการอยู่ยาวพอสมควร

ต้องบอกอย่างนี้นะคะรายงานการจราจรกันเลยทีเดียว
ว่าบนทางด่วนแจ้งพัฒนาขาเข้า
มันได้แน่นอะไรได้ขนาดนั้น
มันกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกันมาเลยทีเดียวอะ
และยิ่งตอนช่วงที่กำลังจะจ่ายเงินส่วนบริเวณที่
หน้าด่าน โอ้โหมันติดวินาศสันตโลมากๆเลยเดียว หน้าด่าน
แต่ว่าดิฉันไม่รู้เรื่องอะไรเพราะหลับไป
ตื่นมาอีกทีก็ยังเหมือนเดิม
ยุที่เข้าช่วงนี้แล้วก็มีบางที่มีฝนตก
ขอขอบคุณนะคะโอกาสดีนะคะที่รถติดนะคะ
แล้วก็มานั่ง แองจี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณแม่ก็ได้เห็นที่บ้านนะคะ

แต่นี่ข้างหน้าข้างหน้าสถานีเราก็ติดวินาศสันตโลกันเลยทีเดียว ข่าวว่ายิงกันอะไรกันน่ะยิงกัน ไม่เป็นไรเราอ่านข่าวเล่า
นะคะล่าเมีย ไปทวงรถ ทวงรถนะคุณแม่
คือเรื่องอย่างนี้เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็รับแจ้งเหตุยิงกันได้รับบาดเจ็บที่บริเวณป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจฝั่งขาเข้ามหาชัย
จังหวัดสมุทรสาครนะคะจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุก็พบรถเก๋งค่ะสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนวแหวนยยักษ์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์กรุงเทพนะคะ
แล้วก็รถรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียน นี่แหละนี่แหละชัดเจนไหมล่ะใช่ ยอหญิง
ฮนคู่ สองหนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพจอดอยู่บริเวณฝั่งด้านขวาบนถนน ซึ่งภายในรถกระบะเนี่ยนะคะ ก็พบ นี่เลย
ร้อยตำรวจตรีธนชนพงทองเมืองอายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะ ตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสน.อืม แสมดำยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังพบกองเลือดหยดตามพื้นเต็มไปหมดนะคะส่วนคนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ทราบชื่อว่านายประโมทดวงบุภาอายุ สามสิบเจ็ด ปีถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด ยิงเข้า บริเวณด้าน ด้านแข้งอะค่ะโดนยิงใช่ปะ
ตรงหน้าแข้งด้านขวาใช่ป่ะนั่นแหละ เรื่องราวเนี่ยก็คือเกิดจากการสอบถาม ร้อยตำรวจตรีธนชนพงทองเมืองอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งก็บอกว่าตนพร้อมกับลูกชายเนี่ยขับรถกระบะมาเพื่อจะมาตามเอารถเก๋งคืนจากภรรยานอกสมรส ที่มีลูกด้วยกันสองคน ค่ะ
โดยจะมาเอารถที่บริเวณซอยวัดพันธุวงศ์ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางที่จะมาถึงเนี่ยตนเห็นรถจึงขับตามไป ปรากฏว่าภรรยาของตนขับหนี

พอไปถึงที่เกิดเหตุตัวเองก็เลยขับปาดค่ะ

ให้รถของภรรยาหยุด

ก็ได้มีชายหนุ่มซึ่งนั่งมาในรถ
ก็ถือมีดปอกผลไม้จะมาทำร้ายตัวเอง
เห็นว่าชักอาวุธมาอย่างนี้ตัวเอง
เอาอาวุธปืนขึ้นมาขู่แต่ชายคนดังกล่าวนั้นไม่ยอมหยุด
พอไม่ยอมหยุดตัวเองก็เลยใช้อาวุธปืนนั่นน่ะยิงใส่ที่พื้นเพื่อขู่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ากระสุนนั้นดันไปถูกขาเข้านั่นเองค่ะ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บไปก็คือผู้ชายคนนั้นก็คือเหมือนมากับมากับภรรยาตัวเองนั่นแหละ
ประมาณแบบนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวยิงกันขึ้นมานั่นแหละ
ห่วงรถด้วยคุณแม่เนาะ เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมคะ อืม ไม่เคยบ้าชีวิตนี้ไม่เคยแบบว่า อยากได้รถคืน ไม่ต้องไปทวง
ทั้งสิ้นใครอยากจะเอาอะไรไปเอาไปเลยเอาไปเลย
คุณไม่เคยได้ลดราคาหลักล้านนะคะ อ๋ออันนี้เคยได้
ได้รถ แต่ไม่มีใครมาทวงใช่ไหม ไม่มีค่ะมันเขา
ไม่ทวงค่ะใครมาคลานอยู่แถวนี้คะคุณคะ มัน อะไร
จะพูดทำไมเนี่ยกะเดี๋ยวจะรอเข้าไปเนียน ไม่ได้แล้ววันนี้ตอนแรกหนูนึกว่าพี่จะไปทำหน้าที่แทนแองจี้แล้วเนี่ยนึกว่าจะใส่แบบ สวยอะ คุณแม่อยู่ในกล้องหนูสวยจังเลยเนาะ

ทำไมตำรวจปล่อยรถไม่ให้แบบชัดเจนเลยนะ
ไม่ได้มันปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันไปตรงไปมันก็ยังติดอยู่

ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ที่เดิมดีกว่าสนุกกว่า
มา อะไรนะ อะเชิญคุณคุณมา

พี่รถเมย์เกี่ยวกับเรื่องการรับน้อง

กลายเป็นว่ารุ่นพี่มดังรุมสกรรมสาหัสขนาดม้าม
ทิ้งอะ เพราะม้าม แตกอะค่ะ ก็ไม่น่าจะถามรุม ส กรรมอะใช้ คำว่ารุมส กรรมอะเออ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่ารุ่งโรจน์ โอ้ โห เขาใช้อะไรรุนรุนแรงขนาดนั้นคะ เขา ตืบ ไงคะเขาเรียกว่า ตืบค่ะ
ขวัญกมลนะคะก็ได้โพสต์ข้อความเมื่อคืนวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
โดยต้องการจะแชร์เรื่องราวสู่สังคม
เนื่องจากว่าหลานของตัวเองเนี่ยไปเรียน
แล้วก็ถูกรุ่นพี่ในคณะมหาวิทยาลัยชื่อดังที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ทำร้ายร่างกายแบบม้ามแตกเลย
เพราะว่าดูแลรุ่นน้องได้ไม่ดี
โดยมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันอีก ยี่สิบ คน

แต่เคาะร้ายที่นักศึกษานุ่มคนนี้เนี่ย
ถูกรุ่นพี่ทำร้ายรุนแรงกว่าคนอื่น

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ทำให้ญาติก็เลยรู้สึกว่าแคลงใจว่าเป็น

ญาติก็ได้แจ้งกับทางสถาบันได้ทราบแล้ว
ตอนนี้ทราบถึงตัวผู้กระทำความผิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องการให้สังคมรับทราบและอยากจะให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
ผู้ปกครองส่งลูกหลานมาเรียนหนังสือแต่กลับโดนคุกคามทำร้ายปางตายเช่นนี้
จากนี้ผู้โพสต์ก็ยังได้ทิ้งท้ายในข้อความว่า
การศึกษา ครอบครัว สังคมไม่สามารถขัดเกลาจิตใจคนเหล่านี้มันเกินเยียวยา
แล้วก็เตรียมดำเนินการแจ้งความที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
แล้วก็ติดต่อกับทางสถาบันแห่งนี้ในวันต่อไปด้วยนะคะ
พอเรื่องราวดังกล่าวออกไปปุ๊บต้องบอกเลยว่า
มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอีกครั้งหนึ่ง
ที่มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายในสถาบันศึกษาที่รุนแรง
ก็เลยอยากจะแชร์เรื่องราวแบบนี้ออกไปให้ทุกคนได้เห็นด้วย

คือเขาก็พยายามที่จะบอกว่าห้ามไม่ควรจะมี
การรับน้องแบบนี้มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังไป
แอบทำกันก็ยังไปแอบทำกัน

อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเกิดขึ้น
คือกลายเป็นว่ารุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องได้ไม่ดีพอ
ก็เลยกลายแบบโดนซะเลยอย่างนี้

รุมทำร้ายร่างกายเขาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง
การมีพี่รหัสอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือกันในเรื่องระบบการเรียน

แต่ว่าแบบว่ามาแบบมา ทำร้ายแบบนี้

แต่ว่าอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมไงของ
หมายความว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อกันไป

เวลารับน้องทุกครั้งอะไรที่มันนิดหน่อย
วันที่รับน้องรวมทั้งสถาบันหนูไปอันนั้น

ทำไมต้องโดนดุขนาดนี้ทำไมต้องอะไรขนาดนี้

พอหลังจากนั้นพอเราขึ้นมาเป็นรุ่นพี่บ้าง

บางคนเขารู้สึกได้ว่าเขาเคยโดนมาแล้ว

ถึงได้บอกมันจะกลายเป็นแบบวัฒนธรรมในการเรียนแบบ

เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยต้องบอกว่า

แน่นอนเลยตอนนี้เนี่ยไอ้โรคที่มันแบบว่าชัดเจนมากเลย

มันก็อยู่กับการรับประทานนั่นแหละนะ
เนี่ยนะคะเราจะมาอัปเดตอาหารนะที่ปราศจากไขมันกันดีไหม
มาแรงมากเลยนะกับ ประเด็นอาหารที่เรียกได้ว่าปราศจากไขมันทรานส์
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็คงจะทราบนะข้อมูลเบื้องต้นกันแล้วถูกป่ะ
ว่ามันอันตรายขนาดไหนจากเจ้าวายร้ายตัวนี้กันเลยทีเดียว
นี่แหละก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเมืองไทยเรานี่เอง
ที่ก็ไม่อยากที่จะให้มีการผลิต

แล้วก็จำหน่ายอาหารที่มีไขมันทรานส์
ไขมันทรานที่มันเป็นไขมันที่มันไม่มีการได้แบบย่อยสลาย
มันก็ไปหมักหมมหมักหมมไม่มีมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้น

น้ำตาลมันแปรรูปไปเลย
กินน้ำตาลเยอะก็แปรรูปเข้าไปเป็นไขมันทรานส์เลยนะคะ
นับถอยหลังเนี่ยหลังจาก

ก็จะมาดูผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็เครื่องดื่มจากร้านค้า

ไม่มีไขมันทรานเจือปนแน่นอนนะฮะ

หมายถึงว่าเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย แมคโดนัล
อันนี้หมายถึงว่าทานได้หรือว่ายังไงนะคะ
คือเขาจะไม่มี ใช่ไหม เขาจะไม่มี เขาจะ ไม่มีไข มันทราน จะ ไม่มี จะไม่มี ไงอ่าจะไม่มีไขมันทรานคือจะเข้าร่วมก็คือจะไม่ใช้
เขาร่วมโครงการ ใช่ต่อไปจะไม่มีนะฮะ
ต่อไปคือนมข้นหวาน นมข้นจืด
ตรามะลิเรือใบนกเหยี่ยวมายบอย
พวกนี้เข้าร่วมจะไม่มีไขมันทรานอยู่ในนั้น
หร่ายทอดเท่าแก่น้อยก็จะไม่มี

ปรับสูตรเบเกอรี่เทสโกโลตัสนะอย่างเช่น
แฟรงค์เฟิร์ตโฟชีส
สวีทบันเค้กโรพายโดนัทอื่นอีกนะ

มันฝรั่งทอดเล ไม่มีก็ได้แก่มันฝรั่งทอดแบบกรอบเลนะคะหรือว่าขนมที่ขึ้นรูปตะวัน ไม่มีนะ

ก็ไม่ว่าจะเป็นแป้งหนานุ่มแป้งบางกรอบแป้งขอบชีส

เป็นชื่อเป็นชื่อของโดนั
ชื่อของโดนัททั้งหมดแล้วก็แบบแจมสบาจูส
อะไรระบบว่าแม้จะเลือกใช้น้ำมันที่เป็นศูนย์
เบสิกต้นอะไรทั้งหลายนี่ก็จะไม่มี
หลังจากนี้อีกหกเดือนสบายใจได้แล้ว

ขอบอกว่านี่สะสมกันมานานมากกันเลยทีเดียวนะคะ

นี้เขาไม่มีทานแฟตคุณแม่ทานได้ไหมคะ

เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นของทอดน่ะดิฉันก็กลัว
แต่ว่าถ้ามุติมันเป็นของทอดโดยที่น้ำมัน
ตอนนี้เนี่ยนะพูดกันตรงอีกทีได้ป่ะ
ถ้าทอดซ้ำๆๆกันน่ะ

คุณกิน คุณกินนะ นั่นไม่แค่คำเดียวจะบ้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยจำไว้นะ อันของ

น้ำตาลมันเป็นแบบวัตถุดิบที่แบบว่า

คุณให้เขาผ่านอันดับหนึ่ง จะเหลือละเฮ้ย โอ้โหคุณนี่

จริงบอกตรงเราเป็นกรรมการที่ยุติธรรม

จังเขามีการไปที่ว่าไปถ้ำมา ไปเต้นอยากดังอยากดังอยากดัง ไปถ้ำแล้วบอก

เสร็จปุ๊บข่าวเขาก็เอามาลงตามเพจต่าง
คุณพลอยเชอร์มานเขาก็ไปเขียน

แค่นี้ล่าสุดลีน่าจังกำลังบอกรวบรวมหลักฐาน
เอาอย่างนี้นะบอกลีน่าจังไปตรงเลย
ว่าไอ้คำว่าบ้าแค่คนเดียวของพลอยเนี่ยนะ

โอ้โหด่ากันยาวโขลงอย่างนี้เลย

แปดล้านวิวคนเข้ามาคนเข้ามาเนี่ยนะคอมเมนต์เนี่ยประมาณแบบสิบล้านเนี่ยนะ
แต่ไม่ได้เขียนใช่ไหม ชื่นชมอะไรคะ ชื่นชมนิดหน่อย ชื่นชมพลอย
ชื่นชมพลอย

เพราะว่าตลอดทั้งปีที่แล้วมาจนถึงต้นปีนี้เหนื่อยแล้ว

พักบ้างพักบ้างพักบ้างนะ คุณแม่ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ไม่แต่ว่าก็มีหลายคนสงสัยเหมือนกันนะว่าเธอเป็นอะไรนะ
เป็นทนายความเธอว่าเธอเป็นทนายความ
นะก็หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมถึงไม่มีทนายความด้วยกัน
หรือใครก็ตามแต่ที่พอจะแบบมีอำนาจในการที่จะไปร้องว่า
อย่างนี้มันผิดมัญญาติทนายความหรือเปล่า
ผิดมารยาท ใช้คำว่าผิด เออเขาเรียกเออเขาเรียกผิดมั นยาท

ไม่รู้เหมือนกัน ก็ยอดไลค์เยอะยอดยอดยอดยอด

จบตรงนี้ไหมเนี่ยเราไม่จบด้วยนะเราต้องเล่าไปเลย

เธอรู้จักใครคะ เขาอะพยายามอยากจะรู้จักฉัน อ้าวจริง เปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะไป

ไม่อย่างเวลาเขาด่าพวกดาราอะไรอย่างนี้แม้กระทั่งฉันเอง
ฉันก็โดนด่าด้วยโดนหมดนั่นจะบ้าเหรอ

ชั่วกันใช้นะไอ้ โอ้โห แบบด่าแรงๆอะด่า หยาบๆอะผม ก็โดน เออ พ่อก็เออ เออ
แต่ผมก็เฉยนะ เวลาโดนด่าเหรอผมก็เฉยๆอะ เออแล้วพี่ทำไง
ถ้าเฉยเขาก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วมันก็จะเงียบไปเองไงใช่ไหม
มีด่าว่าโอ๊ยไว้ผมม้าเนี่ยหน้าผากมันจะต้องน่าเกลียดอุบัติเนี่ย
นี่ไงลีน่าจัง ม้ามือไหน
เปิดแล้ว เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้และเสร็จแล้วเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งไว้
เขาบอกว่าทำไมต้องด่าล่ะ
นางบอกว่าเออทำไมต้องด่า
นางบอกว่าก็แหม คนกันเองอะก็ขอแบบว่า ขอเกาะกระแสหน่อยสิ ประมาณนั้น ไม่แล้วพี่หนุ่มเป็นคนกันเองไหมก็ผมก็เคยเจอเขาอะนะแต่ว่าผมก็ไม่ผมก็ไม่ถือนะ อืม แน่ ตลกนี่นาง

พอเจอเขาจริงนางก็ไม่เป็นเหมือนในคลิปอะนะ
ในคลิปนางจะแบบโอ้โหนั่นนะ

เออพี่มดดำเคยถูกว่าไหม มดดำ

ก่อนนะคะอันนี้ที่เจ้าหน้าที่อุทยาน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ
แก่งกระจานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่จริง
ที่ติดอยู่ติดน้ำกว่าห้าวันออกมาก่อนแล้วนะคะ
มานะเพิ่มภูมิหัวหน้าพื้นที่อุทยานแบบบูรณาการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรี
ก็รายงานบอกว่าวันที่ สิบแปด กรกฎาที่ผ่านมาค่ะ
ได้รับแจ้งจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจสิบแม่เสรียง
ว่าในพื้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอยมีน้ำไหลเอ่อจากแม่น้ำเพชรชบุรี
ซึ่งมีรัศดรต้องการสนับสนุนอาหาร

เขาบอกสวัสดีรายการถามตรงอยู่ที่บ้านวัดเกาะ
เดี๋ยวรายการต่อไปนะอันนี้ข่าวใส่ไข่
ส่งก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวกลัวไลน์ไม่ถึง

เข้าใจอะ นะเอาก็ส่งทหารไปสนับสนุนในพื้นที่นะคะ

ได้ประสานเฮลิคอปเตอร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นำเสบียงอาหารเข้าไปส่งให้ชาวบ้านค่ะ
หลังจากเกิดน้ำไหลเอ่อจากแม่น้ำเพชรบุรี
เข้าท่วมพื้นที่บ้านโป่งลึกบ้านบางกลอย

รวมทั้งรับเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนป่า
แล้วก็ส่วนที่กำลังตรวจสอบพื้นที่
ในพื้นที่บ้านบางกลอยและบ้านโป่งลึก
ที่ติดอยู่ในพื้นที่กว่า ห้า วัน
ติดอยู่ในนั้นห้าวันออกมาไม่ได้นะคะ
จากเส้นทางคมนาคมโดนน้ำท่วม
ไม่สามารถใช้รถยนต์สัญจรไปมาได้นั่นเองนะคะ
ก็มีการส่งฮอไปรับเจ้าหน้าที่ออกมา
รวม ถึงส่ง อาหารให้กับราษฎรที่อยู่ตรงนั้นด้วยครับผม

ไม่กำลังดูอยู่ว่าว่าหมอเขาช่วย
วีเนี่ยเขาช่วยหมอวีช่วยคืออย่างนี้หมอวีเนี่ยนะฮะเขาเป็นสัตวแพทย์ใจดี
นะผมก็แหมพูดผิดนะ รุดนะฮะไปรับเต่าหับนะครับถูกทางคนร้ายเนี่ยใจดำนะครับ
ไปใช้หินเจียไฟฟ้านี่คุณผู้ชมครับสลักที่กระดองเต่าเนี่ยนะฮะกับคำว่าวัดคำนี้เห็นไหมฮะ
แผลเนี่ยนะฮะลึกไปจนกระทั่งเกือบถึงปอดนะ
ซึ่งเต่าตัวนี้ไปถูกพบที่จังหวัดชุมพรนะครับเจ้าหน้าที่เองก็หวังว่าจะช่วยเต่า
เนี่ยนะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยเจ็บปวดทรมานมากจนกระทั่งเต่าตัวนี้ถึงขั้นต้องคลานไปหาหลวงพี่รูปหนึ่ง
เพื่อให้ช่วยนะ เนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับจากกรณีที่พระอเนกวิสุทโธนะครับ
ท่านเป็นพระนะครับที่วัดหน้าค่ายนะครับอยู่ที่ตำบลปากคลองอำเภอประทิว
จังหวัดชุมพรเนี่ยนะฮะได้ไปพบเต่าหับนะครับ
ซึ่งเป็นน้ำจืดนะเป็นเต่าน้ำจืดนะฮะที่ถูกคนใจร้ายเนี่ย
แผลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับลึกเกือบถึงปอด
ซึ่งเต่าตัวดังกล่าวเนี่ยได้คลานนะฮะจากสระไปยังหน้ากุฏิ
หลายต่อหลายครั้งนะครับคาดว่าเต่าตัวนี้น่าจะเจ็บแผลที่เกิดจากหินเจีย
แล้วก็มีการประกาศขอความช่วยเหลือในเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะสัตวแพทย์ทวีศักดิ์หรือว่าหมอวี
เป็นสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงปฐุมธานี
ได้โพสต์ข้อความนะฮะผ่านเฟซบุ๊กนะครับบอกว่า
ได้เดินทางไปรับเต่าตัวที่ได้รับบาดเจ็บนี้ที่จังหวัดชุมพรแล้ว
แล้วก็จะนำมารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ โดยได้มีการระบุนะครับบอกว่า
ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกันช่วยเหลือกันจริงครับ
พลังของทุกท่านที่ร่วมใจกันส่งจนเต่าที่ได้รับบาดเจ็บตัวนี้
ได้รับการรักษาไม่รู้ต้องขอบคุณท่านใดบ้าง
แต่การเดินทางร่วมกันเก้าร้อยกิโลเมตรนะฮะ
ชุมพรเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตร
กลับจากชุมพรอีก สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสาม ชั่วโมง
เรียกได้ว่าเหนื่อยนะครับ
แต่ได้ช่วยเขาให้พ้นความเจ็บปวดก็คุ้มนะครับ
เพราะเป็นการรวมใจของทุกท่านที่มีต่อเต่าน้อยตัวนี้ให้พ้นทุกข์
ไม่เข้าใจคนทำคิดอะไรอะ
เขารู้ไหมว่ากระดองเนี่ยมันไม่ได้หนามากเลยนะ
อันนี้ใช้เครื่องเจียร์ไฟฟ้าด้วยใช่
เธอรู้ไหมว่ามันไม่กี่เท่าไหร่เลยมันก็ถึงเนื้อเขาแล้ว
ใช่นี่เป็นนี่เกือบถึงปอดนะฮะแล้วเต่าเนี่ยน่าจะเจ็บนะ
คลานจากสระเนี่ยนะฮะมาหาพระ

ถ้ามีเวลาว่างมากขนาดนี้น่าจะเอาไปทำเรื่องที่มันดีในชีวิตบ้าง
ใช่ เออหรือไม่ก็เอาไอ้ที่ไอ้ที่สลักเนี่ยนะฮะ
เขาเรียกอะไรนะหินเจียไฟฟ้า
เอาสลักบนกระโหลกตัวเองก่อน
ควรจะ ต้องละ จะได้ รู้ สลัก บนกระโหลกหน้า ผากตัว เองหรือบนหัวตัวเองเนี่ย

มันจะได้จำว่าไม่ควรจะทำใครเขาแบบนี้

มันไม่ได้รู้เรื่องไอ้นรก มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละเอาละ
วันนี้อายุเหรอ?
ใช่ จริงหรือเปล่าเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรอเก้า อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไปไปไปอัน
แปดสิบนี่อายุเหรอนี่คือเสื้อตั้งแต่ตอนปีฉลองพระชนพรรษาของรัชกาลที่เก้านะ แปดสิบพรรษา
พรรษา แต่ว่าพี่ม้าใส่ตัวนี้สวยมากขับกับผิวมาก ใช่ใส่สีเหลืองแล้วขาวจั๊วเลย
เพื่อแสดงเจตนารมณ์นะครับและความมุ่งมั่นในการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเหมือน สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ที่ได้พยายามสร้างความแตกต่างในวงการธนาคารเพื่อให้ชีวิตคนไทยดีขึ้น
ด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินหลายต่อหลายรายการที่แตกต่างนะครับ
เพื่อมุ่งตอบสนองทุกความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า
และไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นธนาคารที่ฉีกกฎ
ยกเลิกค่าธรรมเนียมกดโอนจ่าย
เพื่อให้ลูกค้านั้นได้รับประโยชน์มากที่สุดนะฮะ
โดยการส่งจดหมายเปิดผนึกครั้งนี้
ถึงแม้จะเป็นธนาคารที่เล็กกว่า
เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่มากกว่าที่ได้อยู่ทุกวันนี้
อ่านะคะต้องนอกจากส่งจดหมายเปิดผนึกแล้วเนี่ย
ที่จะทำให้คุณนั้นได้มากกว่ากับแคมเปญ
ได้ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียวล่ะ

ว่าคุณกำลังอยู่กับธนาคารที่เรียกว่า

เอาช่วงหน้าเขาบอกว่าตกลงคุณคริส

ต้องมีเพื่อนไงในแก๊งนางฟ้า

เป็นเพื่อนทุกคนไหมอะไม่ใช่เป็นเพื่อนเจ้าสาว

มันด่าเจนนี่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาว

เดี๋ยวกลับมา

เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ

อย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ ดูสิคะ
แบบว่าโอ้ยอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ

เป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่ยกเว้นนะคะ
นักแสดงสาวหน้าหมวยคริสหอวัง
เจนนี่เลยถามถึงเลยดีกว่า

เจนนี่ไม่อยากที่จะหยิบยก
ขึ้นมาให้เป็นประเด็นค่ะ

นะคะยังไม่ได้ลิสต์ทุกคนออกมาค่ะ

ถามว่ามีเพิ่มเติมไหมอ๋อมีเพื่อนที่อเมริกาค่ะ
คือเจนนี่ไม่อยากจะพูดให้เป็นหัวข้อให้คนสองคนมันนั่นกันเองนะคะ
เอาเป็นว่าให้มันเป็นเรื่องที่ว่าเจนนี่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นพอค่ะ

ก็เลยถ่ายรูปคู่กันมา เจนนี่ นี่ นี่นี่ นางสวย
โอ้พี่หนุ่ม ไปที่ช่องมาแล้วก็เจอ หนุ่มเอ้ย เออโถเอ้ยใครก็ถ่ายได้วะอย่างเงี้ย

เอางี้ดีกว่าก็กำลังเตรียมรายละเอียดอยู่นะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแจกการ์ดไปบ้างหรือยังก็แจกไปเยอะแล้วนะ
แล้วก็เรื่องชุดเจ้าสาวนี่ก็คิดดูนะคะ
อาจจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษนะมีทั้งหมดด้วยกันหกชุดนะ
งานจัดเนี่ยสองที่นะทั้งนอกแล้วก็ในต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็ได้เลิกยังได้แล้ว
เดี๋ยวพอรู้ไงเดี๋ยวจะแจ้งมาให้ทราบเลยนะคะ
แล้วก็เพื่อนสาวเป็นยังไงก็อย่างที่บอกอย่าถามมากได้ป่ะ
นี่ ตบปาก พี่หนุ่มหนูกำลังงงว่าใครทำอะไรพี่หนูพี่เล่าสิใครทำอะไร พี่ หนุ่ม ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ อีตึกช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าคือเมื่อวานวันเกิดผม แล้วก็แต่งหน้าได้ตึก เออเขาสร้างสรรค์

ถ่ายรูปหน่อยก็หันไปให้มันต่ำไม่มีรูปเลยมันก็ถ่ายรูปเก็บไว้เสร็จปุ๊บอยู่ดีเอาไปลง แล้วก็ไปแต่งหน้าแล้วก็ไปลงอย่างนี้แต่ง
ภาพแล้วปรากฏหนิงปณิตาก็เอาไปลงต่อ แต่หนูเห็นพี่มีใส่ชุดกระโปรงใส่ส้นสูงแต่งหน้าทาปากถือกระเป๋า
นี่นี่รูปนี้ป่ะคะ รูปนี้ป่ะคะ ไหนดูซิ
รูปนั้นเป็นความชอบส่วนตัว

เอามาข่าวเบลล่าดีกว่า

ได้เวลาที่ฝ่ายหญิงเติมความหวานบ้างนะคะ
สำหรับคู่รักที่หลายคนอิจฉา
อย่างเบลล่ารานีแล้วก็คุณเวียสุกลวัฒน์

ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ภาพของแฟนสาว
หรือว่าเข้าไปคอมเมนต์ภาพต่าง

ล่าสุดถึงคราวที่สาวเบลล่า

โดยภาพดังกล่าวเกิดขึ้น
เมื่อตอนที่ทั้งคู่ไปทำงานด้วยกัน

โดยหนุ่มเวียเป็นคนที่โพสต์ภาพดังกล่าวก่อน

ขึ้นนะ เขาก็เปิดเผยมากขึ้น ก็เปิดเผย
คุยอะไรกับเขาเขาก็อึ๊บอับอึบอับ

น่าจะประมาณสักเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยนะ
ก็เริ่มที่จะพูดว่าโอเค
เหมือนกับว่าจะรับเป็นแฟนแล้ว

น้องโตศักดิ์สิทธิ์กับน้องไบร์ทนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีข่าวดีวิวา
เป็นคู่รักที่เรียกว่าคบหาดูใจกันมานานหลายปีนะครับ
แล้วก็เป็นคู่ที่แฟนคลับเนี่ยลุ้นให้เข้าประตูวิวาหนักมากนะสำหรับคู่ของหนุ่มโตแล้วก็น้องไบรท์นะครับ
ซึ่งน้องไบท์เนี่ยก็แน่นอนนะฮะเป็นผู้ประกาศข่าวสาวที่น่ารักนะฮะแล้วก็หวานแหววนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับ
บอกว่าใกล้จะมีข่าวดีกับสาวไบร์ทแล้ว
แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดอะไรมากมายนัก
โดยบอกว่ามันมีเวลาของมันเดี๋ยวถึงเวลาก็บอกเอง
ยังไม่อยากพูดอะไรรอลุ้นกันไปก่อน
ส่วนไบร์ททำงานให้เวลากับการทำงานอีกสักพักนึง

แต่งงานกันทั้งนั้นเลยเนาะ ใช่ เอ้ากลับมาอะไรของ ช่วงหน้ามีข่าวอุ้มด้วย

ของแท้ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่
จัดการสิ่งสกระปกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่น
คุณอุ้มค่ะ อันนี้ก็จะแต่งงานอีกแล้วคู่นี้
อุ้มลักษณะนะครับกับบอลบอลกิจสนะนะฮะก็ยกน้ำชาแบบไทยจีนไปแล้วนะฮะ
สาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะควงเจ้าบ่าวบอลกฤษณะนะครับเข้าพิธีแต่งงานในช่วงเช้านี้นะฮะ
ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นพิธีมั่นหมายนะ
แล้วก็ยกน้ำชาตามประเพณีแบบไทยจีน
โดยคุณอุ้มเนี่ยก็มาในชุดสีแดงนะฮะ
เป็นปักเลื่อมทั้งชุดส่วนเจ้าบ่าวก็มีที่มาในทีมเดียวกันนะฮะ
แสงอะเวลามันมีแสง เหรอทำไมอุ้มอุ้ม
ไม่แสบตาเหรอ พี่อุ้มชินแล้วอยู่ใน ไม่แหม

แห่ขันหมากที่จะแสนจะคึกคัก

มาร่วมเป็นพยานรักของทั้งคู่นะครับ

แต่จะอลังการหรือว่า

ต้องเป็นวันจันทร์นะค่อยมานำเสนอ

เหรอไปมาเลยเหรอ เอาไปฟัง นี่ให้รู้ซะ บ้างนะคะ วาซาบิ กินน้ำปลาก็โดนเยอะครับ กินน้ำปลา ก็สุดท้ายก็เป็นประตูอะไรนะที่ให้เซ็นสัญญา
สัญญา สัญญาว่าสัญญา ความรักพอดีน้องชายของน้องอุ้มให้ผมเซ็นสัญญาว่าสัญญาอะไรคะสัญญาว่า
จะไม่ทอดทิ้งจะรักผู้หญิงคนนี้ตลอดชีวิต

เป็นสัญญาเป็นสัญญาความรัก

ครับ อ่าสินสอดทอง มั่นค่ะเห็นบอกว่าโอ้โห อู้ฟู่ จริงไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ยอะ ไม่บอก เออสินสอดเห็นว่า อู้ฟูก็ จ
จริงแล้วเป็นตามสม ความสวยของน้องเขาอะครับ
สมฐานะน้องเขาก็เป็นผู้ใหญ่ฝั่งบอลกับฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องอุ้มเขาคุยกัน
แต่จริงแล้วฝั่งคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย
ชมหน่อยได้ไหม
ขอชมหน่อยได้ไหมว่าอุ้มสวยมากเลยอะ
น้องฉัตรแต่ง เอออุ้มสวยมากๆเลยอะ อันนี้น้องฉัตรเป็นคนไปแต่งหน้า พี่ เป๊ะแบบ เออสวยจริงๆเนาะ มันแบบ

แต่เมื่อกี้เนี่ยสวยกว่าอันนี้โอ้โหเมื่อกี้สวยมากสวยมาก

จะด่า เวลาที่พี่ไปแบบตัดสินไง

ที่ด่าเนี่ยด่าแกเนี่ย

ไปที่คุณแม่จะดีกว่า ต่อดีกว่า

แม่นะเขาบอกกะลูกแม่ ลูกแม่นี่แหละ

แล้วก็ติดเชื้อแล้วก็เข้าไปในกระแสเลือด
แล้วก็เน่าวินาทสันตโลเนี่ยนะ

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็เอ่ยชื่อไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่แบบว่าก็ดังพอสมควร

ห้าโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลที่พี่มาไป

แล้วโรงพยาบาลนี้เป็นไงเละไหม?
โรงพยาบาลนี้เนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งของในทีมโรงพยาบาล
ที่ทำให้กับรายการเปลี่ยนชีวิตคนจากการทำศัลยกรรมด้วย
แต่ว่าก็คือต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าการติดเชื้อในลักษณะแบบนี้
มันเป็นอะไรที่เรียกว่ามันมันเกิดจากความไม่มันเกิดจากความสกปรก

เพราะว่าใช่คือมันจะคือในโรงพยาบาลมันจะมีเชื้อโรคอย่างนี้แบบเยอะมากอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในคลินิกหรือโรงพยาบาลไหนเนี่ย
ที่ได้รับการรับรองแล้วก็สะอาดจริงจัง

มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่จะติดเชื้อ

คือมันอาจจะแจ็คพอร์ตนะเธอเข้าใจไหมไป

เข้าใจแต่ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ที่เกาหลีเขาว่าไงโรงพยาบาล
จะเหลือเหรอตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลอื่นก็

ต้องรีบออกมานำเสนอว่า
มันอยู่ในโหมดของการ

ผ่านการแบบว่าตรวจสอบ

ไม่ว่าจะเป็นตัวหมอ
สถานที่อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย

คือจริงเนี่ยก็ไม่น่ากลับมา

คือหมอไล่กลับมา คือไม่
ดิฉันน่าเชื่อแน่เลยนะว่าหมอไม่มีทางไล่กลับมา

หมอให้กลับจริงบอกว่าให้กลับมาที่สาขาที่เมืองไทย

นี่จะบอกอย่างหนึ่งนะจำเอาไว้เลยนะ
จะให้ไล่กลับมาหรืออะไรยังไงก็ไม่สมควรที่จะกลับมา ยอมดีกว่านะที่จะอยู่จนตัดไหมจนวันสุดท้ายคือวันที่สิบสี่
นั่นคือสิบสี่วันที่ควรจะอยู่ที่นั่น ใช่ อันนี้เขาอยู่แป๊บเดียวไหมคะ อยู่เจ็ดวัน

ไม่ว่าจะดึงหน้าทำหน้าอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
พอออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยจะมีจะมีสายเดรนนะ

นางพยาบาลก็จะมาดูแผลทำความสะอาดนู่นนี่นั่น
ตอนสายหมอก็จะมาจัดการดู
เสร็จปั๊บเนี่ยพอกำลังจะกลับเนี่ยเที่ยง

สายเดรนของน้องเมย์ที่ใส่ไปเนี่ยนะฮะ

ตัวเธอเองก็บอกเธอเจ็บมากทรมานมากเอาออกได้ไหม
คุณหมอบอกให้ทิ้งไว้ก่อนเพราะมันยังมีพวกเลือดพวกอะไรออก
ทิ้งไว้อย่างนั้น๗วันนอนโรงพยาบาลสี่วัน
แล้วก็ให้ไปนอนอยู่ที่โรงแรมที่เปิดไว้ให้อีกสาม
ฉันถามว่าก่อนทำเนี่ยได้มีการเช็คดูอะไรหรือเปล่า
ว่าเขามีโรคอะไรไหมที่แบบว่าเลือดไหลไม่หยุด
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนวิตามิน

ทางหมอที่บำรุงราชยืนยันเองเลยว่า
ติดเชื้อในกระแสเลือดมีชื่อเชื้อ
มีผลทุกอย่างออกมาให้หมดเลย

เนี่ยถึงได้บอกให้จ๊ะมันก็กำลังจะไปทำหน้าอก
ไปเกาหลีเหมือนกันเหรอคะ

เฮ้ยหนึ่งในหนึ่งในพัน

วันนี้ลาไปก่อนพบกันได้ใหม่วันจันทร์นะฮะ